โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดเนี่ย
เป็นหนึ่งในแผนการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าแผนใหม่ของประเทศ
เพราะว่าหนึ่งก็คือจะเป็นการเพิ่มศักยภาพการผลิตไฟฟ้า
ด้วยเทคโนโลยีที่สะอาดและช่วยบรรเทาภาระเรื่องของค่าไฟฟ้า

ทั้งหมดนี้นะครับเราไปติดตามรายละเอียดพร้อมกัน
ในรายงานชุดโรงไฟฟ้าถ่านหินสู่การพัฒนาตอนแรกครับ
ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้าของประเทศในปัจจุบัน

แต่ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่เคยทำให้ประเทศนี้โชติช่วงชัชวาล

ชัดเจนครับว่าประเทศไทยเนี่ยถึงจุดพีค
ของการผลิตไฟก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนะครับ
แปลว่าต่อให้เราขุดเจาะยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ก็คือทำให้ระดับการผลิตก๊าซธรรมชาติของเราเนี่ย
อยู่ในระดับนี้ ยาวต่อเนื่องไปอีกนะครับ
จากเดิมที่คาดว่าจะต่อเนื่องไปได้สัก ห้า ปี หก ปี
อาจจะต้องกลายเป็น สิบ ปี สิบสอง ปีอย่างนี้เป็นต้น
แต่ว่าการที่เราจะมีก๊าซธรรมชาติเพิ่มขึ้น
โอกาสน้อยมากนะครับ คือกำลังการผลิตนะครับ
แค่หามาเติมของเก่าที่ใช้เนี่ยก็ถือว่าหืดขึ้นคอแล้วนะครับ

นอกจากก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าร้อยละ หกสิบสี่ แล้ว
ยังผลิตด้วยถ่านหินประมาณร้อยละ
พลังงานหมุนเวียนรวมพลังน้ำร้อยละ
พลังไฟฟ้าพลังน้ำจากต่างประเทศร้อย

จะปรับสมดุลการใช้เชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าใหม่
โดยลดการพึ่งพิงก๊าซธรรมชาติเหลือร้อยละ
โดยเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน
การรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
และเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน
เหตุผลสำคัญในการลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ
เพื่อลดความเสี่ยงจากกรณีท่อก๊าซมีปัญหา
รวมถึงลดความผันผวนด้านราคา
ต้นทุนไฟฟ้าที่ผลิตจากก๊าซธรรมชาติเนี่ย
ต้นทุนระบบผลิตเนี่ยอาจจะประมาณ สอง บาทกว่าเกือบ สาม บาท
แต่ถ้าเป็นถ่านหินเนี่ยก็จะต่ำกว่านะครับประมาณบาทบาทเศษ
ถ้าเป็นไฟฟ้าพลังน้ำจากประเทศเพื่อนบ้าน
ถ้าไซส์ดี โครงการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่
ต้นทุนต่ำก็บาทกว่าๆเช่นกันนะครับ
ต่อหน่วยไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ถ้าหากเราสามารถที่จะสร้างสมดุลใหม่นะ

ก็จะทำให้ราคานั้นไม่หวือหวา
ผันผวนตามราคาก๊าซธรรมชาติ
ซึ่งอิงอยู่กับราคาน้ำมันได้ครับ
จากพลังงานหมุนเวียนจะมีสัดส่วนมากที่สุด
โดยเพิ่มจากร้อยละ แปด เป็นร้อยละ
แต่ประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจ
คือการเพิ่มสัดส่วนโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ที่ประชาชนบางคนยังกังวลต่อผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
เทคโนโลยีถ่านหินหรือโรงไฟฟ้าถ่านหินในปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจาก
โรงไฟฟ้าถ่านหินในในอดีตอย่างสิ้นเชิง

แล้วก็มีผลกระทบก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าในอดีตมาก
แปลว่าเผาไหม้ในระดับที่สูง
มาก เพราะฉะนั้นเผาไหม้ถ่านหินในระดับความร้อนสูง
ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่หมดจดมากยิ่งขึ้น นะครับ
มลพิษที่จะหลุดลอดออกมาเนี่ย ก็จะน้อยกว่า โรงไฟฟ้าปกติ
โรงไฟฟ้าปกติอย่างเช่นโรงไฟฟ้าแม่เมาะก็ดี
หรือโรงไฟฟ้าเอกชนที่ใช้ถ่านหินในประเทศไทย
ที่เรามีกันอยู่ในปัจจุบันซึ่งถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าชั้นดีเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าที่ประเทศไทย วางแผนไว้ว่า
ถ้าหากจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินเกิดขึ้นในประเทศเนี่ย
นอกจากนี้ถ่านหินยังเป็นเชื้อเพลิงที่มีราคาถูก
มีต้นทุนค่าไฟฟ้าเพียง สอง บาทต่อหน่วย
ซึ่งจะช่วยให้ค่าไฟฟ้าของประเทศไม่สูงจนเกินไป
จากการเพิ่มโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่มีราคาสูงเข้าสู่ระบบ
ถ้าประเทศไทยยังมีแต่โรงไฟฟ้าซึ่งใช้เชื้อเพลิงที่ต้นทุนสูง
ค่าไฟเราก็จะสูงขึ้นตาม
การที่ค่าไฟเราสูงขึ้นตามเนี่ย
ก็จะทำให้ศักยภาพของภาคการผลิตของประเทศลดลง
เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเชื้อเพลิงพลังงานสำคัญของภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน

เนื่องจากเขามีเชื้อเพลิงต้นทุนโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงต้นทุนต่ำอยู่เยอะ
มันก็จะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในเชิง ศักยภาพการแข่งขันขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหาก เราต้องการที่จะให้มีเชื้อเพลิงในต้นทุนที่ไม่แพงนัก
แล้วก็สามารถที่จะมีศักยภาพการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้เนี่ย
เราควรจะมีการผสมผสานระหว่างเชื้อเพลิงต้นทุนถูก
เช่นถ่านหิน ไฟฟ้าพลังน้ำ และเชื้อเพลิงต้นทุนแพง เช่นก๊าซธรรมชาติ พลังงานทดแทนอื่น นะครับ
ให้มันอยู่ในสัดส่วนที่สามารถที่จะ ไม่ทำให้ศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยเสียไปครับ

ไทยจะสามารถลดดัชนีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก

ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน